ว่าจะส่งผลกระทบต่อประชาชน

การอยู่อาศัยน้ำอุปโภคบริโภค
แต่ว่าน้ำแรงไม่แรงน้ำใจ
ได้ครับ ใช่ค่ะ เอ่อทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่สำรวจความแห้งแรงของลำน้ำโขงนะคะ

หล่อเลี้ยงชีวิตของคนไทย
และเพื่อนบ้านที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำโขง
ถึงแม้ว่าปีนี้น้ำจะแรงนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าไม่แรงน้ำใจ
ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงนะคะ
จะพอเพียงแบบไหนและจะมีวิถีอย่างไรกันบ้าง
ติดตามได้จากคุณวันทินีศรีเคนค่ะ
ผมว่าอากาศนี่ลิ้นโขงนี่บริสุทธิ์ กว่าในเมือง

เงินเดือนเดือนละหมื่นนี่ผมยังสิบ่ไปอยู่เด้เดี๋ยวนี้

ปลอดโปร่งดีคือว่าซั่น
และนี่นะคะก็เป็นวิถีชีวิตของชาวประมงที่แม่น้ำโขงค่ะ
ซึ่งคุณลุงนะคะก็บอกว่ามีความภาคภูมิใจ
แล้วก็มีความสุขที่ได้ออกหาปลาทุกวันทุกวันค่ะ
เพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ
เมื่อแสงสีทองของตะวันยามเช้าสาดส่องไล่โทนสีกลางผืนน้ำ
เรือลำเล็กๆของลุงสมพรปารีสร้อยออกจากท่าเรือบ้านท่าค้อหมู่ที่หกตำบลท่าค้ออำเภอเมืองนครพนม
จังหวัดนครพนม ล่องไปตามลำน้ำโขงออกหาปลาเหมือนเช่นเคย
เครื่องมือประมงที่ใช้ก็เรียบง่ายทำจากไม้ไผ่ตาข่ายตามภูมิปัญญาท้องถิ่น
ตักปลาช้อนปลาในแม่น้ำโขงเขาทำแบบนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว
สำหรับมือใหม่อย่างทีมข่าวไทยรัฐทีวี เมื่อลองไปกู้มองหรืออวนดักปลาก็ไม่ง่ายเลยสักนิด
ที่ต้องใช้ทั้งกำลังแขนในการดึงเป็นจังหวะ กำลังขาทรงตัวอยู่บนเรือและบังคับเรือซึ่งลอยอยู่กลางลำน้ำ
ผู้คนสองฝั่งได้อาศัยแม่น้ำโขงเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิต อย่างแขวงคำม่วงสปปลาวที่มองเห็นเป็นทิวเขาสูงต่ำสลับซับซ้อน ไกลสุดสายตานั้น ก็มีวิถีชีวิตเหมือนกับคนไทย
มองไปในน้ำมีปลามองมาบนฝั่งมีพืชพันธุ์ทั้งหนาข้าวและผักสวนครัว
อย่างปลาในกระชังก็เลี้ยงกันสองฝั่งโค้งเคล็ดไม่ลับความสดหวานอร่อยของเนื้อปลาจนคนเลี้ยงต้องการันตี
เราคิดว่าเราแบบโชคดีบ่ที่มีบ้าน โอ้ อยู่ริมฝั่งโขงแล้วได้มาเลี้ยงปลาได้อิหยังจั่งซี้
กับชีวิตของคนในเมืองจั่งซี้แบบ โอ้ ดิ้นรนทำงานจั่งซี้
เฮาว่าเฮาแบบโชคดีบ่ที่ได้มาเกิดอยู่หม้องนี้

ดูจากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะก็คงรู้กันแล้วว่า
วิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำโขงเขามีความสุขกันขนาดไหน
เงินที่ได้ก็แทบจะไม่ได้ใช้ มีกินด้วยอาหารที่หามาเอง

ลำน้ำโขงจึงเป็นยุ้งฉางเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
อุดมสมบูรณ์ของชาวบ้านตลอดแนวสองฝั่ง
และเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทั้งคนไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
วันทินีศรีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน